ช่วงตลอดตลา

เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อ

มาดูราคาของปลาน้ำจืดกันหน่อยนะ
ปลาวันนี้ปลานินนะคะอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาทูนึ่งนะแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
และปลาช่อนเลี้ยง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ